สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยคงได้เจอกับสายฝนที่เข้ามาโปรยปลายดับร้อน
หลังจากที่ต้องเจออากาศร้อนอบอ้าวติดต่อกันนะครับแน่นอนหลังจากนี้อากาศก็จะเย็นลง
แต่ว่าหลังจากนี้ครับคงต้องเฝ้าจับตาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าปรากฏการณ์เดิมจะเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือการแผลลงมาของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นแพ้มาอีกแล้วนะครับ
แน่นอนก่อนแผลลงมานั้นก็จะทำให้อากาศนั้นร้อนอบอ้าวครับ
ตามมาด้วยเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ไล่มาตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานในช่วงต้นสัปดาห์ต่อเนื่องนะครับ
จนถึงกลางสัปดาห์ไปจอดอยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าคาดการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างฝนตกจุดไหนมากจุดไหนน้อย

ในพื้นที่ภาคเหนือยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวโอกาสการเกิดฝนค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
ในขณะที่อีสานครับโอกาสการเกิดฝนก็เท่ากับภาคเหนือนะครับ

ต้องระวังเรื่องของฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วย
ภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณตอนล่างของภาค
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
เพราะว่าโอกาสการเกิดฝน๑หกสิบเจ็ดสิบของพื้นที่
มีโอกาสเกิดงวงช้างเกิดขึ้นด้วยนะครับ
บริเวณท้องทะเลที่มีอากาศร้อนจัด

ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ช่วงนี้คลื่นจะสงบลงนะครับในฝั่งอ่าวไทย

เพราะว่าตอนนี้มรสุมเริ่มแรงแล้วนะครับ
โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียตเมฆอึมครึมหน่อยฝนเยอะหน่อย
ใครจะไปเที่ยวทะเลอันดามันก็ตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีนะครับ
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับโอกาสการเกิดฝนยังมีอย่างต่อเนื่อง
ว่าจะเป็นฝนที่เกิดจากการที่มีพายุฤดูร้อนหอบมาจากบริเวณอีสานเข้ามาสู่กรุงเทพ
มาถึงความชื้นที่เข้ามาสะสมจนทำให้เกิดฝนฟ้าขนอง
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ยังไง
ช่วงเย็นใครจะกลับบ้านก็ตรวจดูพยากรณากาศก่อนแล้วกันนะครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ